ในช่วงนี้มาดูความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีสะเทือนขวัญ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็อายุไม่มาก
และผู้เสียชีวิตเองก็ยังอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีเลยด้วยซ้ำ
เป็นนักศึกษาพาณิชยการ
ถูกวัยรุ่นรู้จักกันทางโลกออนไลน์เพียงแค่สองวัน
ล่อลวงไปไปร่วมหลับนอนด้วยกัน
แล้วหลังจากนั้นเองวัยรุ่นผู้ชายก็ชวนเพื่อนมาอีกสามคน
รุมข่มขืนจนกระทั่งฝ่ายหญิงเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงแรมย่านสะพานควาย
และวันนี้เองตำรวจนั้นจับกลุ่มผู้ต้องหา
แล้วเบื้องต้นก็รับสารภาพแล้วด้วยครับ
พลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์นะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองสอบปากคำนายคณากรทองเอมพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน สี่คนนี้คือผู้ต้องหาคดีร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราหญิงในลักษณะรุมโทร
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
หลังจากผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นร่วมกันใช้สื่อออนไลน์
ล่อลวงนักศึกษาสาวอายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาโรงเรียนพาณิชยาการชื่อดังแห่งหนึ่ง
เพื่อมาก่อเหตุเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนนะครับ

นายคณากรหนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพว่า
รู้จักกับผู้เสียหายผ่านทางเฟซบุ๊กเพียงแค่สองวันเท่านั้น

ชักชวนให้มาร่วมหลับนอนที่โรงแรมภายในซอยพหลโยธิน สิบเอ็ด

พอผู้เสียหายหลงเชื่อนายคณากรก็ลงมือข่มขืน
ก่อนจะให้เพื่อนอีกสามคนเนี่ยข่มขืนผู้เสียหายซ้ำจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุครับผู้ต้องหาอีกสามคนหลบหนีออกจากโรงแรมทันที
โดยวางแผนให้นายคณากรทำทีว่าโทรแจ้งตำรวจและหน่วยกู้ชีพ
ให้มาช่วยเหลือหญิงสาวผู้ที่เสียหาย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงครับนายคณากรอ้างตัวว่าเป็นแฟน
แต่ว่าจากการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบภายในห้องพัก
พบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วจำนวน สี่ ชิ้น
นอกจากนี้ตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเอาชัดเลย
พอไปตรวจสอบภาพเพราะว่าพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีกสามคน
นายคณากรพอเห็นหลักฐานแบบนี้ปุ๊บจึงยอมรับสารภาพ
แล้วก็บอกข้อมูลเพิ่มเติมจนกระทั่งตำรวจเนี่ยสามารถตามจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตในเบื้องต้นนะครับแพทย์ระบุว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว
ตอนนี้เองอยู่ระหว่างการรอผลชนสูตรจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
โดยต้องรอผลอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าผู้ตายมีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่
เนื่องจากว่าขณะที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตำรวจไปตรวจพบเจอสารต้องสงสัย
ลักษณะคือเป็นเม็ดนะครับอยู่ใต้ลิ้นของผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจพิสูจน์ว่าสารนั้นเนี่ยคืออะไร

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ